ตลอดตลาด
คุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดในวันนี้นะคะ
จะพาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสด

หลายคนก็เลยอยากจะอัปเดตไปดูราคาของผักกันก่อนเลยจ้า

ผักกาดขาว ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทย๑๕๐บาทต่อกิโลกรัม
พริกจินดาแดงสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

หมูเนื้อแดง๑๒๐บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองนะคะ
ซึ่งราคาของเนื้อสัตว์ก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนจากสัปดาห์ที่ผ่านมาสักเท่าไหร่เนาะ
แต่ช่วงสัปดาห์นี้ก็ต้องจับตาดูในราคาของผักกันนะคะ

ส่วนเรื่องราวของผักเดี๋ยวอัปเดตกันต่อในช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตองนะจ๊ะแต่ว่า